เหตุการณ์นี้ที่ชุมพรค่ะมีอดีตสามีหอบลูกวัยสิบขวบ
ง้อขอคืนดีอดีตภรรยาซึ่งจริงแล้วเขาเลิกรากันไปเป็นสิบปีแล้วนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ พอไปง้อง้อไม่สำเร็จ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะอดีตสามีชักปืนออกมาแล้วยิงใส่เลย
ยิงอดีตพ่อตาจนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วก็พยายามจะยิงอดีตภรรยาด้วยนะ
มีคนได้รับบาดเจ็บไปอีกสามคนนะคะ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ
อยู่ริมถนนสายวังตะกอพะโต๊ะ
ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
หน้าบ้านนี่พบศพอดีตพ่อตาของผู้ก่อเหตุนะคะ
นายพิชัยเอี่ยมสำอางหรือนายแดงอายุห้าสิบเก้า
นอนคว่ำหน้าถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้าหน้าอก
เหนือราวนมขวาและซ้ายข้างละนัดกลางหลังอีกนัดเอวอีกนัดโอ้โห
โดนไปหลายนัดค่ะเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวาน มีคนเจ็บอีกสามคน
กู้ภัยส่งไปโรงพยาบาลหลังสวนคนเจ็บก็คือลูกเขยของผู้เสียชีวิต
นายอนุวัฒนโพทองอายุสิบเก้าโดนยิงไปสองนัดที่ขาขวา
นางสาวอังคณาพวงแก้วอายุสี่สิบเก้าถูกยิงหกนัดนะคะ
ขาขวาสองแขนขวาสองใต้ราวนมขวาอีกสอง
คนนี้อาการสาหัสเลยนะคะคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุดูสิคะ
มาโดนไปด้วยส่วนอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
อายุสามสิบเจ็ด วิ่งหนีตายไปแต่เธอก็เจ็บ
ที่เกิดเหตุปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอ
ใกล้กับศพเนี่ยค่ะเจออยู่สองปลอก

ทางเข้าหน้าบ้านแมกกาซีนตกอยู่อีกหนึ่งอัน
ไม่มีกระสุนหลงเหลืออยู่เลยก็คือยิงจนหมดแม็กซ์ค่ะ
กระจกหน้าต่างหน้าบ้านถูกกระสุนแตกไป

ปลอกกระสุนเกลื่อนกลางบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา

หน้าบ้านมีกองทรายที่เอามากลบเลือดของผู้เสียชีวิต
ค่ะ กระจกก็ยังเห็นเป็นรูเสียหายอยู่นะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์
นางสาวอนุสรเธอเล่าให้ฟังเมื่อวานสองทุ่ม
นั่งท้ายกระบะอยู่ค่ะนั่งเล่นอยู่
ให้ลูกชายยืนรอริมถนน

ผมมาขอคืนดีจะมารับเจี๊ยบกลับไป

บอกว่าไม่ไปไม่คืนดีอะไรทั้งนั้นเลิกกันไปตั้งนานแล้ว
ก็คุยกันอยู่หลายนาที
อดีตพ่อตาบอกว่าคุยกันดีคุยกันดีนะลูก
สักพักตัวผู้ก่อเหตุกระชากเจี๊ยบอะค่ะ
แต่เจี๊ยบวิ่งหนีเข้าบ้านเสียหลักล้มก็เลยเป็นแผลที่หัวเข่า
สักพักตัวผู้ก่อเหตุกระโดดขึ้นท้ายกระบะ กราดยิงเลยค่ะ
คือต้องใช้คำว่ากราดยิงแบบยิงไปทั่วเลยอะค่ะ
พาลูกชายขึ้นรถแล้วขี่หนีไป
กลัวแบบว่าพอไปแอบปุ๊บ แล้วมันมาเห็น
ตอนที่เราเข้าไปแอบกับคนเยอะมันจะโดนกันหมดไง
ผมก็เลยเออถ้ายิงให้ยิงผมคนเดียว
เพื่อให้มันยิงผมคนเดียว ด้านลูกสาวของผู้ตายนะคะ
กระชากเจี๊ยบที่เป็นอดีตภรรยาแล้วเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
เห็นท่าไม่ดีครับก็วิ่งหลบกันเข้าไปในห้องนอนแล้วก็แจ้งตำรวจ
สักพักได้ยินเสียงปืนตอนแรกสามนัดตอนหลังคือมารัวเลยนะคะ
จนเสียงปืนเงียบไปออกมาดูก็เห็นว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้ว

นางสาวสิริธรก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุส่งแชทหาเธอด้วยนะ
เพื่อให้บอกพี่สาวเธอว่าเดี๋ยวจะพาลูกไปหาอย่าหนีไปไหน
ให้กลับมาคุยกันอีกครั้งเนี่ยค่ะแชทนี้ก็ให้ทีมข่าวของเราดู
ส่งไปบอกว่าอย่าให้พี่สาวไปไหนนะจะพาลูกไปคุยด้วยคือจะไปง้อค่ะ
ก็ถ้าเท่าที่ว่าพี่สาวเขาเล่าให้ฟังก็เสพยาติดยาค่ะ
แล้วก็ ใช่ค่ะเพราะว่าพอเวลาเขาเมายาเขาหล่อนยาเขาก็ ชวนพี่สาวหนูยิงตัวตายกันตอนไปหาปลากลางทะเล
โอ้โห นี่นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูตรงนี้ค่ะ จะมีธูปปักอยู่ที่พื้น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
สักพักก็จะมีภาพแบบเหมือนกับวิ่งหนีกันอะเพราะผู้ก่อเหตุมาก่อความวุ่นวายกระโดดขึ้นท้าย รถกระบะแล้วก็กราดยิงตอนแรก เหมือนยิงเมียก่อนป่ะ
นี่นะคะตัวที่สองจะเห็นผู้ก่อเหตุวิ่งไล่ตามอดีตภรรยา รอบรถกระบะอดีตภรรยาเขาวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้าน
ตัว อดีตพ่อตาพยายามจะคุยนี่นี่วิ่งหนีเข้าไปในบ้านเห็นไหมคะตัวอดีตพ่อตาจริงแล้วเขาพยายามจะอธิบายนะว่าค่อยๆคุยกันลูกค่อยๆคุยกันกลายเป็นว่าโดนยิงตายเลยนะคะ ครับ
ตัวอดีตพ่อตาล้มหน้ารถกระบะค่ะเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น ตัวผู้ก่อเหตุวิ่งตามอดีตภรรยาต่อนะ นี่ค่ะสุดท้ายผู้ก่อเหตุก็ออกจากบ้านมาแล้วหนีไป
คือตัวคนเจ็บอะค่ะคุณอังคณาคนที่ยืนชี้ผู้ก่อเหตุอยู่บนรถกระบะให้หยุดนะคะ ตัวคุณอังคณาเนี่ยถูกยิงล้มฟุบไปด้วย
ก็เนี่ยนะคะก็จะมีภาพที่แบบเพื่อนบ้านก็พากันวิ่งหนีเจ้าของบ้านที่ให้เช่านางพัชรีบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปืน
ครับ ก็ตกใจไม่รู้เกิดอะไรขึ้นรีบไปหลบในห้องก่อนกลัวจะโดนลูกหลง
คนเสียชีวิตกับคนเจ็บเพิ่งมาเช่าอยู่บ้านหลังนี้ได้เดือนเดียวเองค่ะ
แต่ก็เนี่ยมาเกิดเหตุโดนยิงกันซะแล้วนะคะ
ก็ตัวเจ้าของบ้านบอกว่าเออเราไม่รู้เลยเนอะ
มาเช่าบ้านเราเขามีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะผู้ที่มาเช่าเขาบอกว่าเขาเปิดแผงขายทุเรียนในชุมพร
ตอนมาเช่าเจ้าของบ้านเช่าก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องมีราวอะไร
แต่นี่ก็คือเป็นอดีตสามีของลูกสาวที่มาเช่าอะเนอะ
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้เลิกกันไปเป็นสิบปี
เมื่อช่วงเกือบเกือบสี่โมงเย็นวันนี้ค่ะที่สภ.กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี
สารจังหวัดหลังสวนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
และพยายามฆ่ามามอบตัว มามอบตัวพาลูกมาด้วย
ลูกชายวัยสิบขวบสงสารลูกจังเลยนะคะ
ต้องมารับรู้กับเหตุการณ์อะไรแบบนี้ญาติก็มาโอ้โหแต่โดนข้อหานักนะคะ
ฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรองเนี่ย ตำรวจสภหลังสวนร่วมกับตำรวจสภกาญจนดิษฐ์
คือกดดันอย่างหนักอะค่ะจนเนี่ยผู้ต้องหาก็มามอบตัว
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเก้ามมค่ะรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ก็เตรียมจะส่งตัวกลับไปสพหลังสวนเพื่อสอบปากคำอย่างละเอียด
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแต่ว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ให้โอกาสตัวผู้ก่อเหตุได้เจอกับแม่

แล้วก็ขอโทษแม่ ที่ไม่มีโอกาสเลี้ยงแม่ยามแม่แก่เท่า
แล้วก็ฝากลูกชายกับตัวเองเอาไว้ที่แม่ค่ะ
แล้วก็โดนข้อหานักโทษคือถึงขั้นประหารชีวิตเลย
ฆ่าโดยเจตนาและไตรตรองเนี่ยค่ะ
นักข่าวก็เลยถามว่าโอ้โหแล้วทำไมล่ะ
ไปฆ่าเขาตายไปทำเขาเจ็บเนี่ยทำไม

มันร้องไห้ตอนนี้คือมันสายไปมากเลย

ตามตามร้องมากี่ครั้งแล้วอะคะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแป๊บนึง ทนาย

พ่อตาของเราด้วยอะค่ะพี่ มีอะไรในใจที่อยากจะพูดกับครอบครัวของคุณเจี๊ยบไหมคะพี่ ขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาต
อยากจะบอกยังไงกับลูกบ้างเอก เอกเราตั้งใจไปยิงเขาจริงๆเลยไหมตั้งใจเอาปืนไปด้วยจะเอาไปฆ่าเลยไหม ไปไป

ก็ก้มหน้าก้มตาอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวตำรวจก็สอบปากคำ

พิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหาจนหกโมงเย็นนะคะ

ก็นำตัวนายวัชระออกจากสพกาญจนดิษฐ์
นำตัวไปตรวจค้นที่บ้านในพื้นที่หมู่หก

ก็ที่สถานีตำรวจก็ยังมีญาติของผู้ต้องหารอสังเกตการณ์อยู่
พ่อของผู้ต้องหายืนยันว่าลูกชายไม่ได้มีเจตนาหลบหนี
นี่พ่ออยู่หลังกระบะนะคะพ่อก็คุยกับนักข่าว

หลังก่อเหตุลูกแค่ไปตั้งหลักไม่ได้จะหนี
พ่อนี่แหละเกลี้ยกล่อมลูกให้มอบตัว
แต่ตัวลูกพ่อที่เป็นผู้ต้องหาไม่ตอบอะไรเลย
เกี่ยวกับมูลเหตุจูงใจหรือความรู้สึกอะไรเลย

พ่อได้ช่วยเกลี้ยกล่อมนายเอกด้วยไหมคะพ่อ

นี่ก็บอกให้มามอบตัวครับ

มีผู้นำไอ้ผู้นำไอ้

จากการค้นบ้านของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก็เป็นบ้านพ่อกับแม่ค่ะ
ก็จะหาเสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุ

ผู้ต้องหาก็กราบลาพ่อแม่
แม่เอาน้ำมนต์ให้ดื่มล้างสวย
ตำรวจนำตัวขึ้นรถไปสภ.หลังสวน

ครอบครัวก็เลยประสานผู้ใหญ่บ้านให้พามามอบตัว

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสาลาลัยที่สามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ